สุดยอดน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น

สวัสดีคุณผู้ชมก่อนได้ไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เกาะติด สัญจรทั่วอาทิตย์

ร้อมที่จะออกอากาศหรือยังไงฮะยังไม่
เคี้ยวหมากไงปกติต้องเคี้ยวหมากก่อน

หน้าหนาว อืม ใช่ อ๋ อก็เลยมาทาเอา ตอน

ทานแล้วแต่มันแห้งก็กินหมด

มากิน เขาถึงว่านี่ปีปีหนึ่ง เหรอ

เลยนะ ผู้หญิงเนี่ยนะลิปสติก ว่า
เนี่ยถ้ามานับจริงที่

อร่อยนะลองดูเอาคุณลอง ไม่กิน จริง

สวยแต่ถ้าไม่สวยเออหยุดเถอะ

สนุกๆมา ให้ร่วม สนุกกันอยู่แล้วอย่างบางที่อ๋อใช่สิ

มาเนี่ยบางทีก็อยากจะบอกว่าเออ
กี้ไม่เอาแล้ว
บายตัวอย่างที่เขาได้กันก่อนสิ

ถ้าจับแล้วเป็นวงกลมอะ โหอยาก เออ
เปลี่ยน อาจจะเป็นกระจกก็ได้ โอ้
หนาเท่านี้ เอาก็ว่ากันไป

เราหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหมว่าปี

เลยแล้วมีอะไรอีก โอ้นอกจากนี้ก็

ติดตามกันอยู่ทุกวัน ศุกร์ อ่า แจกทุกวัน
สุขด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพวกบา เออ
ต่างๆหนังสือมิชลินไกด์อุ้ยเยอะ

ข่าวดีมา ฝากคุณผู้ชมเช่น กัน เอ อ วันนี้

ทุกอย่างเลยจริงแต่ถ้าขอเงิน

คุณผู้ชมไปเที่ยวกันก่อนนะคะที่แรก

มันรับลมหนาวเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกันนิดนึง

ชมไปชมทะเลหมอกสองแผ่นดินค่ะ

ดูสองประเทศเลยเหรอใช่ ค่ะไปบนยอดดอย
กันเลยไปที่จุดชมวิวดอยผาหม่นบ้านร่ม
ฟ้าผาหม่นตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็น

เลยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะ

ชมทะเลหมอกกันตั้งแต่ตีห้าเลยคุณ

นี้เนี่ยนะคะบนดอยผาหม่นก็จะมีลม

แผ่นปุยขาวปกคลุมไปทั่ว
เลยนะคะเป็นแบบภาพที่เหมือน

สวยมากกลายเป็นคลื่นทะเลหมอกที่

สุดลูกหูลูกตาแบบนี้ ผู้ดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยนะ ครับ

จุดชมวิวดอยผาหม่นเนี่ยนะตั้งอยู่บน
เทือกเขาดอยผาหม่นอยู่ระหว่าง
ดอยผาตั้งและก็ภูชีเดือน เป็นครับ

ปปลาวนั่นเอง ทำให้นักท่องเที่ยว โอ้

สองแผ่นดิน และที่ สำคัญมันเป็น อ๋อ
จุดชมวิวน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชม ครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่ ถูกต้องที่สำคัญ อ๋อเหรอ
จุดชมวิวนี้นะคะเราชมวิวได้
แบบ สามร้อยหกสิบ องศา

ต้องระมัดระวังแล้วก็เชื่อฟังด้วยนะว่าเจ้าหน้าที่

ยังไงบ้างนะคะใครยังไม่มีสถานที่ท่อง

ชมวิวดอยผาหม่นบ้านร่มฟ้าผา

แก่น จังหวัดเชียงรายเจ้า

ที่ยวเนี่ยนะ อย่าลืมดูแลรักษาครับ
ความสะอาดด้วยนะคะใครพกน้ำ
ไประหว่างเดินขึ้นเขาขึ้นภู
ก็เก็บขวดน้ำลงมาทิ้งด้านล่าง

ขึ้นดอยขึ้นภูกันในช่วงปีใหม่แบบนี้
เตรียมตัวนะมีหมวกหน่อยก็ดีเผื่อ
ว่าอากาศมันชื้นหรืออะไรแบบครับ

ย ต้องถามคนนี้เพราะคนนี้

ที่หนาวเนี่ยนะหนาวที่สุด

สุดยอด เอาล่ะคุณผู้ชม ลงจากดอยลง มันหนาวมาก

ไปอีสานขอนแก่นแขนก่อน จากอีสาน
บ้านนามาอยู่กรุงจากแดน
ทุ่งลุยละ แบบวันนี้คึกคักสง

นะครับไปดูพืชพันธุ์

ขณะนี้ครับ นี่เลยมา
ศจรรย์พันไม้นานาชาติในปีนี้

ยิ่งใหญ่เลยนะครับชื่องานอย่างเป็นทาง

ฮะไปชมความงดงามเพราะว่า

ดับประดามากกว่าหนึ่งแสน
ต้นอะ มาเยอะจริงๆอะ แล้วก็ อยู่ที่สวน อื้อ ฮือ

ไหม Amazing International ว่า
Flower Festival in คอน

eighteen เป็น โอ้โห

จัดขึ้นนะครับยาวๆกันไปเลยจน
ถึงวันที่ สาม มกราคมปี
หน้านะครับก็คือปีหกสอง อะก็ไปเที่ยวกันได้นะ ค่ะ
ครับแล้วเขาตั้งแต่เปิดงานมา
นะครับ ก็มีประชาชนชาวขอนแก่นแล้วก็

เที่ยวชมที่นี่เพราะว่าเขาจัดซุ้มดอก
อกไม้เอาไว้ทั้งหมดสิบห้าโซนฮะสิบห้า

นี่เลยโซนซุ้มทางเข้าประสาทโซน

ดอกไม้โซนสวนแนวตั้งโซนลานน้ำผู้ ใจเย็น
ใจเย็นมันหลายโซนจริงๆนะ หายใจก่อน แล้วก็มีนี่
โซนฮักนักขอนแก่นโซนโลกใต้ทะเลโซน
สวนกล้วยไม้โซนสวนสัตว์ไม้ดัด
โซนเกาะดอกไม้โซนบ้านไม้ดอกเมืองหนาวโซนซุ้ม

ยังยังมีอีกโซนสวนยักษ์ใหญ่และโซ
สวนไดโนเสาร์ เอาหายใจก่อน โอ้โหเป็น

โอ้ยขาลาก แต่ไม่

ที่จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะไป
แล้วรับรองไม่ผิดหวังนอกจากดอกไม้

เป็นกันเอง คนขอนแก่นน่ารักนะคนอีสาน

มเต็มเลย ก็ถ้าร้อนก็ไปหลบ
อยู่ใต้ร่ม อ๋อเขาเป็น prop ไงตก

จะได้ไม่ต้องเร่งรีบแล้วก็ค่อยๆถ่ายรูปเดิน

รศัพท์เมมเต็มเนาะ อีกหนึ่งสถานที่ที่

ทะเลบัวแดง กว้างไกลอ๋อเหรอ
สุดลูกหูลูกตาเลยช่วงนี้ ครับ

บัวแดงเนี่ยกำลังบานสะพรั่งเลยล่ะ

ที่จังหวัดน้องคาย ให้ดูบรรย

กันโอ้โหสวยจริงๆ อย่างที่บอกช่วงนี้สภาพอากาศ ครับ
ของหนองคายเนี่ยบางช่วงมันก็มี

ก็เลยทำให้ดอกบัวที่วังบน

น้องคายเนี่ยมันเริ่มที่จะออกดอกเบ่งบานอวดความงามให้กับนักท่องเที่ยวไปชื่นชมความงามกันแล้วแบบนี้
อ่า สวยมากโดยดอกบัวของที่นี่นะคะเป็นบัวพันธุ์บัวสายหรือว่าที่เราเรียกกันว่าบัวแดงนั่นแหละ ครับ
เป็นบัวพื้นถิ่นที่จะให้ความมีสีแดงสลับกับสีแดงอมชมพู บางช่วงก็จะมีบัวสีขาวแซมมาด้วยเหมือนกันนะคุณ อืม อ๋อเหรอ
คือเป็นภาพที่สวยงามมากและขนาดของดอกบัวคุณดูนะ ดอกมันค่อนข้างใหญ่
คุณเห็นไหมตุม อยู่ก็มีเหมือนกันนะ คะ เออใช่
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนั่งเรือ ชมวิวบัวแดงแบบเพลินๆแบบนี้นี่อืมครับ
ที่นี่เขาก็มีพายเรือนะมีเรือพายคอยให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ก็คือคนที่พายเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันมาให้บริการนักท่องเที่ยว
พานักท่องเที่ยวนั่งเรือเข้าไปสัมผัสความสวยงามของดอกบัวแบบใกล้ชิด
และค่าบริการก็ไม่แพงคุณ เท่าไหร่จ๊ะ
เพียงท่านละห้าสิบบาท
ถูกมาก ถูกมากจริงคือเป็นการช่วยกระจายรายได้ออกสู่ชุมชนด้วย
ได้นั่งชมวิวสวยบนเรือใกล้ชิดกับดอกบัวแดงเหล่านี้

คือคุณสามารถไปยืนถ่ายรูปที่โป๊ะกลางน้ำได้ด้วย
ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวชมเราขอแนะนำว่าให้ไปกันตั้งแต่เช้าตรู่นิดนึง
จนถึงสายสายก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ
หลังจากที่พระอาทิตย์ขึ้นแรงๆอะแดดแรงๆสักหลังสิบโมงเป็นต้นไป
ดอกบัวเนี่ยมันจะหุบ อ๋อเหรอ
คือต้องไปถ่ายช่วงเช้าจนถึงสายจะได้ไม่ต้องร้อนมากด้วยนะคะ
ความสวยงามแบบนี้คุณผู้ชมไปเที่ยวชมกันได้จนถึงช่วงปีใหม่เลยนะ
ปีใหม่ใครยังไม่รู้จะไปไหนอยู่ใกล้ๆหนองคายก็แวะเวียนกันไปได้
วังบัวแดงบ้านหนองบัวตำบลปะโคอำเภอเมืองหนองคายค่ะ
ไปไปน้องคายนะครับไปที่นั่นนะโอ้โหอาหารก็อร่อย
ใช่ไปกินเลยนะแหนมเนือง แหนมเนืองหนองคาย เป็นตาแซ่บ จริงๆ ถูกต้อง เฮ้ยอร่อย
คือหนองคายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ นะที่มีของกินอร่อยๆ มีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆเหมือนกัน ครับอืม
แต่ว่าบางคนอาจจะนึกไม่ถึงไง
คือถ้าเราไปอีสานเราก็จะนึกถึงอุบลอุดรขอนแก่นถูกไหม อืม
อะ หนองคายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากแนะนำว่า
ปีใหม่นี้ใครยังไม่รู้จะไปไหนไปเที่ยวหนองคายกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมส่งกันมาเยอะมากเลยนะครับ
สำหรับไอเดียว่าปีใหม่นี้ตลอดข่าวควรจะแจก อะไรดี แจก อะไร ดี
มีคนหนึ่งบอกว่าเป็นปฏิทินก็ดีเหมือนกัน
ปฏิทินดิฉันต้องซ้อมถ่ายรูปก่อน
ถามคุณผู้ชมก่อนไหมว่าจะเอารูปพวกเราหรือเปล่า
เอาไม่เอาเหรอเอาแต่ตัวเลขเลยเหรอ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว
ไม่เอาเลย ไม่เอาตอนนี้ยังไม่ต้องถ่ายรูป
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้านี่

พญาวานอนฮะน้องใบตองฮะ

โอ้โหและเดี๋ยวจะพาทุกคนไปตลอดกันต่อที่จังหวัดสุรินทร์

ทำไมเขาต้องลงไปในขี้โครนลงไปน้ำแบบนี้

เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าช่วงหน้า
แล้วจะพาไปตลอดกินทั่วถิ่นไทยกันด้วยนะครับ

เห็นแล้วอยากกินเหลือเกิน
บรรยากาศดีด้วยนะอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนพอเดาออกแล้วใช่ไหมอยู่จังหวัดอะไร ไม่ออ

เพราะฉะนั้นอยากรู้ติดตามดูในช่วงหน้าครับ ค่ะ